พาคุณผู้ชมมาดูความโชคดีของนักท่องเที่ยวรายนี้ค่ะ
ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เห็นภาพภาพนี้นะคะ
ไปเที่ยวแก่งกระจานแล้วก็ได้ประสบการณ์ดีกลับมา
คือเธอไปเจอกับเสือดำ
เสือดำตัวเป็นค่ะคุณผู้ชม

ทำให้เธอได้เห็นเสือดำอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นระยะที่อยู่ใกล้กับเสือดำมากเลยนะคะ
ที่อยู่ใกล้ตรงนี้เนี่ยเขาอยู่บนรถ
แล้วเสือดำเนี่ยมันมากินมันมากินน้ำที่ขังอยู่แถวถนนนะคะ

เธอตัดสินใจปิดกระจกดับเครื่อง

เจ้าเสือดำเนี่ยจ้องรถอยู่พักใหญ่ใหญ่นะคะ
พอรู้ว่าไม่มีอันตรายก็ผ่อนคลาย
แล้วหลังจากนั้นมันก็กลิ้งเกลือกกับย่าอยู่แถวนั้นนะคะ
เธออยู่ในรถเนี่ยเธอได้เห็นชีวิตจริง
ของเสือดำแบบใกล้ชิดแบบนี้ค่ะ
เนี่ยภาพแบบนี้เขาได้เห็นนะคะ
เนี่ยค่ะแล้วเธอก็บอกว่า
ฝากเลยนะคะสำหรับใครที่ไปเที่ยวอุทยาน
แห่งชาติที่ต่างขอให้ขับรถช้า
บางทีสัตว์ป่ามาหาของกินอะไรกินอยู่ริมถนน
ถ้าเราขับเร็วเราก็จะชนพวกมันได้
แต่การที่เขาปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้อง
เขาก็ได้เห็นสิ่งที่ไม่ใช่ทุกคนจะได้เห็น
เสือดำนะคะเนี่ยค่ะโชคดีมากจริง
นี่ค่ะ กรม อุทยานแห่ง ชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช แล้วก็
ก็ชื่นชมนักท่องเที่ยวรายนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนเคารพป้ายเตือนที่บอกว่า

ก็อย่าไปทำอะไรกับเสือดำนะ
มันมีกรณีดูให้เห็นอยู่แล้วนะครับ

รายการต่อไปผู้ว่ามหานครท้าดวนนะครับ